เหลือประมาณสองสัปดาห์นะครับเลือกตั้งผู้ว่ากอทมนะครับ
คุณผู้ชมครับคือท่านที่ต้องการจะนำเสนอเรื่องราวต่าง
เกี่ยวกับปัญหาของกรุงเทพ อยากให้ผู้ว่ากรทมคนต่อไป
ช่วยแก้ไขให้เนี่ยร่วมกิจกรรมกับไทยรัฐทีวีได้
เรามีกิจกรรมเรียนผู้ว่ามหานครค่ะอ่านี่นะฮะ
เขาจะมีกล่องแล้วมีลูกบอล แล้วให้คุณหยิบลูกบอลแล้วก็ไปใส่ ค่ะ
ว่าปัญหาเรื่องไหนอยากให้ผู้ว่ากรทมช่วยแก้ไขเหลือเกิน
ติดตามจากรายงานของคุณสิริวัณรักษัตริย์ครับ

จะถึงวันสำคัญของคนกรุงเทพมหานครนะคะนั่น
ก็คือการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพค่ะ
วันนี้ค่ะไทยรัฐทีวีของเราจะพามาดูบรรยากาศของการโหวตนะคะ
ปัญหาว่าคนกรุงเทพจะให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
แก้ปัญหาไหนมากที่สุดนะคะแน่นอนค่ะ
ไทยรัฐทีวีของเราก็มีการ ตั้งกล่องไว้นะคะให้คนกรุงเทพได้สะท้อนปัญหาค่ะ
มีลูกบอลอยู่นะคะให้ คนที่มาใช้บริการรถไฟใต้ดินที่สถานีจตุจักรนะคะ
มาใช้บริการได้หยอดปัญหาเสียงสะท้อนของคนกรุงเทพนะคะ
และก็มีความเห็นของประชาชนหลายคนนะคะที่สะท้อนปัญหาไว้
ของแพง ของแพงตอนนี้มันเป็นปัญหาซ้ำซากที่ว่าเขาจะแก้ได้ไหมคะ?

มีการจัดการที่ยังไม่ยังไม่เคลียร์มากพอครับผม
ด้วยประชาด้วยประชากรที่มันเยอะอะเนาะ
ใช่ครับเราก็ต้องค่อยเปลี่ยนไปครับ

แล้วก็ แล้วก็เรื่องไหนอีกคะ

คือไม่ใช่ล้นครับแต่วิธีการกำจัด ของ เทศกิจของเขตเนี่ยยังยังยังไม่ดีครับ
คือ เขาจะมาอย่างแถวบ้านในซอยแถวบ้านผมเนี่ยอาทิตย์หนึ่งมาสองครั้งอย่างเงี้ย
มันก็ล้นแต่จริงมันไม่ได้ล้นนะ
ถ้าเขามีการโฟลทุกวันทุกวันมันจะไม่ล้น

ปัญหาว่าคนกรุงเทพอยากให้ผู้ว่าแก้ไขปัญหาไหน

ทำไมคิดว่ามันปัญหาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะกรุงเทพ?

จริงๆทุกปัญหาเนี่ยก็เป็นปัญหาหมดเลยเนาะ
ถ้าเขาแก้ได้มันก็จะดีมากเลย
ก็แบบอยากให้เหมือน

เพื่อที่จะให้ประชาชนทุกคนที่มาใช้บริการที่นี่นะคะ

เพื่อที่จะส่งเสียงไปยังผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครคนใหม่ค่ะ
ได้รับรู้ปัญหาแล้วก็ได้เข้ามาแก้ปัญหา

ใช่ค่ะแล้วกล่องปัญหาที่คุณสิริวัลรายงาน
ลูกบอลเยอะทุกกล่องปัญหาเลยนะคะ

แล้วเดี๋ยวเกิดมันเต็มเหลือตั้งสิบกว่าวันเนี่ยกล่องเต็มยังไงเราเก็บทุกวันนะฮะเราเก็บเป็นสถิติทุกวัน
แล้วเราก็เอามาวางไว้ใหม่แล้วก็ให้ท่านหยอดใหม่ ดีนะเหมือนเกมโชว์เลยก็ล้อไปกับผู้ว่าท้าดวลรายการของเราด้วยไง นะคะ เดี๋ยว ใช่ถูกต้อง ครับ